ก็ไม่ได้เป็นมะเร็งค่ะหัวใจ หัวใจก็แข็งแรงมากค่ะ กับคุณบิ๊กค่ะ
จริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจจะหวานแหววอะไรออกสื่อแต่ว่าด้วยคราวก่อนที่สัมภาษณ์ไปว่าไม่อยากมีแฟนน่ะ
บังเอิญมี ก็ว่าจะไม่รักจริงๆค่ะตามแฮชแท็กนั้นเลยอะ ก็ว่าจะไม่รัก
เขาน่ารักอะค่ะ เขาน่ารักตรงไหนอะพี่เมย์ ทุกตรงเลยอะค่ะ ก็พยายามแล้วว่าเออ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเป็นเพื่อนกันดีกว่า
นะคบเพื่อนตัวเองตลกอะ
เออก็ไม่คิดไม่เอาบ้า

จนวันนั้นที่แบบไปเกาหลีกันอะไรเงี้ย ตอนแรกก็คือมันยังไม่มีฉายที่จออะไร ก็มีมีเหมือนเป็นนักร้องที่ร้องสองเสียง
ร้องกับแบบเหมือนโอเปร่าเลยอะค่ะ ร้องเพลงอยู่เขาก็เหมือนแบบเออ เป็นแฟนกันไหมอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ งงงงงงงง แล้วก็ อืม
ก็ไม่ได้ตอบอะไรจนสักพักก็เลยก็เห็นที่จอก็เลยอะ
คือเราเป็นเพื่อนกันแบบจริงๆก็รักกันอะเป็นเพื่อนก็ก็เขาเป็นเพื่อนรักของเมย์คนหนึ่งที่เมย์ก็รู้สึกอยากให้ให้เขามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยก็
เขาก็คงเหมือนกันอะไรเงี้ย อย่างก่อนหน้า ก่อนหน้านี้เขาตามจีบอะไรขนาด ไม่นะ ไม่เคยตามจีบแบบนั้นนะจริงๆเคย

เราโสดเราเดทกับใครเราก็เล่าให้เขาฟัง

หลังมันแบบพอมันเบื่อมันเบื่อเรื่องความรักอะไรเงี้ยก็ก็ก็โสดก็เฉยๆเวลาเขามีอะไรก็ปรึกษา ด้วยความที่พอเราไม่มีแฟนแล้ว
เราอะเมย์เป็นคนกุ๊กกิ๊กนิดนึงเวลาเมย์ไปไหน
เจออะไรที่เหมาะกับใครใหม่จะชอบซื้อให้
ชอบซื้อขนมซื้อเอ้ยคน
เหมาะกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาโทรมาทำทำอะไรอยู่แล้วก็อ๋อ เราดูของอยู่เอาอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย จนวันหนึ่งเขาก็เหมือนแบบ มันมันเป็นจังหวะนรกจัง
แบบ เออที่เมย์ก็แบบ เออทำไมเราไม่เจอใครที่แบบคุยกันแล้ว
คุยกันง่ายๆแบบนี้เนาะ เออ เรียกว่าแพ้ใจ คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้มีนิ่งที่จะแบบ something มีอะไรแอบแฝง
พูดมาเฉยๆแล้วเขาก็เหมือนแบบ อืมแล้ว

มันก็เป็นจังหวะนรกจังหวะหนึ่งที่
รู้สึกว่าแล้วอยู่ดีเขาก็เหมือนแบบเขาขอถามอะไรหน่อย

ก็เอออย่าอย่าอย่าถามดีกว่าเออ ก็ ก็ถามอืม แล้ว วันนั้นเขาพูดยังไงเขาพูดอะไรบ้างที่เขา
จริงก่อนหน้านี้ก็เขาก็พูดอยู่เรื่อยอะค่ะนิดนึง
นั้นพี่เมย์คิดว่าเขาพูดเล่นหรือว่าพูดจริงเนี่ย
ก็รู้ว่าพูดจริงแหละแต่ก็
ไม่กล้าคบอะอายเพื่อน
เรียกการพูดคุยมันเหมือนเดิมไหมพี่เมย์

มันก็ต้องเป็นแฟนสิคะ เออแสดงว่าหวานกว่า

ก็ต้องไม่อยากใช้แฮชแท็กเก่าอะค่ะ

แต่จริงๆมันมันมันลำบากใจไหมอะ

ตอนแรกรู้สึกลำบากใจมากเลย
แต่พอมันเป็นข่าวไปแล้วก็รู้สึกสบายใจมาก
รู้สึกว่าเออดีเราจะได้ไม่ต้องมารู้สึกว่า
เราทำอะไรผิดหรือเปล่านี่เราแอบกิ๊กกันเหรอ
นี่แอบชอบกันเหรอเฮ้ยมันทุเรศอะ
แล้วเวลาไปเจอเพื่อนเยอะทำตัวยังไง
ทุกคนก็จะมองคือบางทีทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเราสนิทกัน
แต่มันกลายเป็นเราสองคนเองที่แบบ แบบแบบนอยอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็สบายใจค่ะ
ล่าสุดก็ไปเจอเพื่อนทั้งกลุ่มเลยอะ
เขาก็ล้อกันจนแบบโอเคก็เอาเต็มที่เลย
ก็มาเพราะอีกวันนึงมันมีดราม่า

นะคะกับเรื่องดราม่าเลยค่ะ มีคนออกมาแฉ

เอาเป็นว่าเมย์ไม่ไม่ไม่ชอบ

เราไม่อยากมีแฟนตอนนั้นเรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆ

เราก็อยากจะบอกทุกคนเออเรามีแล้วนะ

ไม่มีอะไรปิดบังแล้วก็ไม่ได้อยากอวด

ไม่ได้คิดว่าตัวเองสวยที่พูดนั้นคือประชด
เออคือแบบรำคาญอะ

ก็อยากคบกัน
มีแฟนปกติแล้วนี่แก่แล้วด้วย
แค่มีแฟนเอง อืม เหมือนทางพี่บิ๊กเองเขาก็ตอบกลับไปเหมือนกันว่าแบบ ให้ให้คนนั้นหยุดใช่ไหมครับพี่เมย์ที่เขาคอมเมนต์ กลับไป เหมือนบิ๊กออกมา ปกป้องเราเหมือนกัน คือ คือเออเมย์ก็ถามว่า
อะทำไมเขาถึงบอกว่าเป็นลูกน้อง เขาก็แบบกดเขาไปดูอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อ๋อไอคนนี้คือเป็นเป็นเด็กแบบ อืม
เมื่อที่ร้านเก่าประมาณห้าปีที่แล้วที่ออกไปอะค่ะ เป็นเด็กแบบอายุสิบเก้ามีลูกสอง อืม
กับสามีสองคนอะไรอย่างนี้ด้วยก็เลยไม่รู้ว่าชีวิตเขาเป็นยังไง เขาอาจจะคิด

ดูก่อนเช็คก่อนคือมันเดี๋ยวนี้โซเชียลมันแรง อืม
คนด่าขึ้นมาหนึ่งคนอีกสามคนแชร์ไป
ก็กระจายเป็น สามสิบ คนเป็น สามร้อย คน
เป็นสามล้านคนแล้วก็มารุมด่าเรา
ตัวเราไม่เท่าไหร่นะเพราะว่าเราเราอยู่มานานแล้วเราชิน
แต่เราเราก็ไม่ชอบในการที่แบบให้คนที่เขารักเราเป็นห่วงเราอะ

เราก็ไม่อยากให้เขาผิดหวังในตัวเราอะค่ะ

คุณบิ๊กเขาโอเคไหมคะโดนอย่างนี้ โอเค

เขาก็รู้อยู่แล้วว่าอาจจะต้องมีอะไรแบบนี้
แต่ไม่ได้คิดว่ามันจะแบบมีดราม่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวพี่เมย์มีบอกเขาไหมเพราะว่าแบบอะเราภูมิแข็งแรงแต่เขาไม่ได้อยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยพี่เมย์ มันก็ร้องเพลงให้เขาฟัง เหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟนเขาก็บอกว่าอย่าร้องต่อนะเพลงอะไรคะ เพลงอะไรคะ
ท่อนต่อไปมันแย่มาก คลองรักด้วยความขาดแคลนไม่ไหว เอาพอแล้ว จริงๆแล้วพี่เมย์กลัวไหมคะว่าหลังจากนี้มันอาจจะมี
แบบ คนอาจ มาแฉอะไรเงี้ย อาจจะจะมีคนออก มาแฉคนออกมาขุดคุยอีก ขุดอีกเออคุยขุดเลยยิ่งขุดยิ่ง

ตอนนี้ก็คือคนที่อันนั้นเขาน่าจะรู้ตัวแล้วแหละ

เพราะว่าทางที่เมย์ได้ยินมา
คือเขาก็ขอโทษเจ้านายเขาแล้วอะ

ช่างมันเถอะเขาก็คงเด็กอะค่ะไม่มีวุฒิภาวะ
แต่แบบบางเพจอะไรที่แบบพยายามอยากได้ยอดไลค์หรือหน้าบางด่าเราไว้เยอะยังอยากด่าต่อก็
ก็แล้วแต่ ผู้จัดการนั่งอยู่ตรงนั้นก็หงุดหงิดนะตัวสั่นอยู่
ตัวสั่งถือเอกสารรวบรวมข้อมูลอยู่กับปอท
อันนั้นก็อยู่ที่เขาอะเมย์ไม่ยุ่งเรื่องนี้ดีกว่า
ให้ฝ่ายฝ่ายกฎหมายของเมย์
ผู้จัดการเมย์เป็นคนวินิจฉัย

คือเรียกว่าถ้าไม่หยุดก็จะรวบรวมกันต่อไป

เมย์อยู่เฉยไม่อะไรเลยอะ
เออไม่ไม่ไม่ใช่อะไรแบบนี้

เห็นใจกันหน่อยเนาะลอง

มัน มันก็อยาก

ไม่เคยผิดศิลธรรม

พร้อมลงถ้าเจอคนที่เขารักเรามากๆ
คนนี้มีโอกาสพร้อมลงไหมพี่เมย์ ก็รู้สึก

มันก็เพิ่งเพิ่งแบบจากเพื่อนขึ้นมา
ใช่ค่ะ ส่วนตัวเราคาดหวังแค่

จะไม่มีใครมาแบบกวนใจมากกว่า

เคยพาไปสวัสดีที่บ้านทีนึงอะค่ะ

ขอบคุณครับ